ไปดูอุบัติเหตุและเหตุการณ์ที่เรานำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
สระบุรีมีอุบัติเหตุรถบรรทุกหกล้อสองคันชนท้ายกัน
ทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพบาดเจ็บอีกหกราย
สาเหตุเกิดจากรถหกล้อคันหนึ่งเลี้ยวกลับรถตัดหน้าอย่างกระทันหันนะครับ
ก็ทำให้รถบรรทุกอีกคันที่ขับมาทางตรงเบรกไม่ทันพุ่งชนเข้าอย่างจัง
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
เกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกหกล้อชนท้ายกันบนถนนสายบายพาสเลี่ยงเมืองในพื้นที่หมู่สาม
ตะบนกุฎนกเป้าอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี จุดเกิดเหตุอยู่บริเวณจุดกลับรถ
พบรถบรรทุกหกล้อจอดอยู่โดยมีนายพินโยคล้ายเรียนอายุ สามสิบแปด ปี
คนขับถูกอัดติดภายในกู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลือ
ด้านหน้าพบรถบรรทุกอีกคันตกอยู่ข้างทาง
ใกล้กันพบศพชายไทยอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปี
ไม่มีหลักฐานในตัวนอนอยู่ข้างทาง
และยังมีผู้บาดเจ็บอยู่ในที่เกิดเหตุอีกห้าคน
จึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
สอบสวนคนขับรถหกล้อคลุมผ้าใบระบุว่า
ก่อนเกิดเหตุขับรถมาตามถนนมุ่งหน้าเข้าเมืองสระบุรี

พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถหกล้อคู่กรณีเลี้ยวตัดหน้าตรงจุดกลับรถ
ทำให้เบรกไม่ทันจึงชนท้ายอย่างจัง
ที่จังหวัดชาเชิงเซากู้ภัยช่วยกันประถมพยาบาลสองพ่อลูกชาวกัมพูชา
ที่ได้รับบาดเจ็บนอนอยู่กลางถนนเรียบมอเตอร์เวย์
ในพื้นที่หมู่เก้าตำบลบางวัวอำเภอบางประกง
หลังขี่รถจักรยานยนต์ชนท้ายรถกระบะก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาล
สอบสวนคนขับรถกระบะทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
ขับรถมาตามเส้นทางดังกล่าวและเปิดไฟเลี้ยวขวาเข้าร้านอาหาร
เป็นจังหวะเดียวกับที่สองพ่อลูกชาวกัมพูชา
ขี่รถจักรยานยนต์แซงขวาขึ้นมาทำให้ชนด้านข้างรถกระบะจนได้รับบาดเจ็บ
ชนกับรถพ่วง สิบแปด ล้อบริเวณจุดกลับรถ ช่วงหลักกิโลเมตรที่ สี่สิบแป
ถนนบางนาตราดในพื้นที่หมู่ สิบแปด ตำบลบางปะกง อำเภอบางปะกง
ทำให้ด้านหน้ารถเก่งได้รับความเสียหายนายวิสรุตทิมสุวรรณอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
คนขับได้รับบาดเจ็บกู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
สอบสวนคนขับรถพ่วงสิบแปดล้อทราบว่าก่อนเกิดเหตุขับรถอยู่เลนขวา
พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถเก๋งขับมาด้วยความเร็ว
หากหลบรถที่กำลังจะเลี้ยวกลับรถทำให้เสียหลักหมุนมาชนด้านหน้ารถพ่วงอย่างจัง